ไปดูอีกหนึ่งความคืบหน้านะคะ ที่เราบอกไว้รถไฟทางคู่ที่ขอนแก่น
ตอนนี้เขาบอกว่าคืบหน้าไปกว่าร้อยละแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้ว
แล้วก็ผู้ว่าราชการออกมายืนยันด้วยตัวเองเลยบอกว่า
ปีหน้ากุมภาพันธ์ได้ใช้กันอย่างเป็นทางการแน่นอนนะคะ
คณะสื่อมวลชนและหัวหน้าส่วนราชการ
นำโดยนายสมศักดิ์จังตระกูลผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น

ร่วมตรวจสอบความคืบหน้าการก่อสร้างเส้นทางรถไฟทางคู่
ช่วงชุมทางจิระขอนแก่นค่ะ

ตลอดเส้นทางก็มีการปรับปรุงให้มีความสวยงามแล้วด้วย
นายสมศักดิ์บอกเลยนะคะว่ารถไฟทางคู่เส้นนี้เนี่ยมีระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร
ซึ่งการก่อสร้างก็คืบหน้าไปกว่าร้อยละแปดสิบห้าแล้ว
เร็วกว่าแผนที่กำหนดเอาไว้อีกค่ะ
ยังได้รับการยืนยันจากผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วว่า
เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าเสร็จสมบูรณ์ทั้งโครงการแน่นอน
แถมทางจังหวัดยังขอให้ออกแบบและปรับปรุงสิ่งอำนวยความสะดวก
ให้เป็นอารยสถาปัตย์เพื่อรองรับกลุ่มผู้สูงอายุและผู้พิการด้วย
โดยหากจะเปิดใช้จริงก็จะต้องทดสอบจนมั่นใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม
รถไฟที่วิ่งบนรางคู่นะคะวิ่งไปกลับสะดวกรวดเร็ว
ไม่ต้องรอหลีกทางเมื่อรถไฟสวนกัน
ช่วยแก้ปัญหารถไฟรอสลับรางที่มันช้ามาก
ซึ่งโครงการรถไฟทางคู่เส้นทางชุมทางจิระขอนแก่นเนี่ย
เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาแล้ว
ภายใต้งบประมาณการก่อสร้างกว่า สองหมื่น ล้านบาท
คุณผู้ชมจำกันได้นะตอนนั้นก็เป็นข่าวใหญ่เหมือนกันแหละ

อย่างที่บอกไปนะคะ สามารถเริ่มเปิดบริการเดินรถไฟได้
น่าจะเป็นมีนาคมปีหก
ก็แบบเต็มรูปแบบจริงแต่คิดว่าถ้าเสร็จก่อนกำหนดจริง

แต่ผมเชื่อว่าประชาชนเขาอยากเห็นรถไฟใหม่

รถไฟกลับมาจะดำคลักมาเลยหรือเปล่า
ต้องรถไฟมันก็ยังคงเก่าอยู่แบบ
มารอนานแล้วไงคือซื้อพร้อมกับการสร้างราง

ลองปรับปรุงเรื่องของรถไฟให้ใหม่ขึ้นหน่อยแล้วกันนะฮะ